ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมายังว่ากันด้วยเรื่องของการเลือกตั้งที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมได้เห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์เยอะมาก
เพราะว่ามีคนคลางแคลงใจหลายอย่าง
เนื่องมาจากการเลือกตั้งอันเนื่องมาจากการทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกต.
ตอนนี้มีการรวบรวมรายชื่อเพื่อถอดถอนกรกตด้วยนะคะ
เราก็เลยรวบรวมมาให้ดูค่ะว่ามีเรื่องคลางแคลงใจในพื้นที่จุดไหนยังไงบ้างนะคะ
เริ่มจากการลงคะแนนเลือกตั้งในพื้นที่ย่านสนามเป้าค่ะ
อันนี้เป็นเขตพญาไทยหน่วยเลือกตั้งที่สามสิบ
มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งนะคะตั้งข้อสังเกตค่ะบอกว่ามีภาพของทหารนายหนึ่ง
เข้าไปชะโงกดูการลงคะแนนเลือกตั้งของทหารที่อยู่ในคูหาเลือกตั้ง
พฤติกรรมนี้อาจเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่
ต้องเป็นการเลือกตั้งโดยตรงและโดยลับแต่มีทหารไปชะโงกดูแบบนี้
เนี่ยเนี่ยภาพเนี้ยมันได้ไหมมันผิดไหม เป็นจังหวะที่เราก็ไปรายงานสดอยู่พอดีด้วย
ใช่ นะ อีกหนึ่งปัญหานะครับที่ทางสังคมออนไลน์ตั้งข้อสังเกตคือกรณีบัตรเลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักร
ไม่ทันวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมวันเลือกตั้งตอนห้าโมงเย็น
ทำให้ต้องกลายเป็นบัตรเสีย
ยืนยันว่าหลังจัดการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรที่นั่น
ได้ส่งบัตรเลือกตั้งทั้งหมดมาถึงไทยเมื่อ สิบเก้า มีนาคมนะครับโดยการขนส่งทางอากาศ
ขณะที่ทางการบินไทยก็ออกมาชี้แจงเช่นเดียวกันนะฮะ
ที่สุวรรณภูมิยี่สิบสามมีนาคมแต่ไม่มีคนมารับไป
มันเป็นปัญหาเพราะว่ากรกตบอกว่าส่งมาไม่ทันก็ต้องกลายเป็นบัตรเสีย
ไงมันเสียดาย แต่ถ้าจะนับหรือไม่นับอย่างไรเดี๋ยวต้องรอฟังกรกต.
ชี้แจงเพิ่มเติมนะฮะ นะคะส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
มีคนใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าอภิษักสุกเกษมนะคะโพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้
บอกว่าเขตเลือกตั้งที่สามบ้านน้ำเมาตำบลลาตาขาว
อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาเจ้าหน้าที่เอากระดาษ
มาปิดทับผู้สมัครพักอนาคตใหม่แบบนี้ค่ะ
บอกว่าผู้สมัครรายนี้ถูกตัดสิทธิ์การลงสมัครรับเลือกตั้ง
ก็ออกมาชี้แจงว่ามันเป็นการเข้าใจผิด
หน่วยประชาชนนำปากกาไปเอง
เพราะว่ามีกระแสข่าวเรื่องของปากการ่องหน

จริงแล้วกรกตบอกว่าเอาไปเองได้นะ

แต่ปรากฏว่าพอคนเอาไปเองจริงเนี่ย
เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยไม่ให้เอาเข้าไปในครูหาเลือกตั้ง
ใช่แล้วก็มีเรื่องของการลงชื่อ

รวมถึงการลงชื่อเพื่อรับบัตรเลือกตั้งที่ต้นคั่ว
มีสองหน่วยนะคะที่ร้องไปที่ไอลอร์
ก็คือเขตราชเทวีกรุงเทพ
หน่วยเลือกตั้งที่หกสิบเก้าเขตสองปฐุมธานี
เจ้าหน้าที่ไม่ให้ลงลายมือชื่อ
แต่ใช้วิธีขีดเครื่องหน้า
รายชื่อผู้มีสิทธิ์ที่นำมาใช้สิทธิ์แทนนะคะ

หลังปิดหีบบัตรเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งหน่วยหนึ่งเนี่ยนะฮะ
มีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยนับคะแนนที่หน่วย

ก็เกิดขึ้นที่หน่วยเลือกตั้งที่สองนะครับ
ในพื้นที่ห้วยขวางเขตห้ากรุงเทพนะครับ
คลิปนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง
ว่าแท้จริงแล้วการกาเครื่องหมายกากบาท
ที่ตัวเลขด้านหน้าชื่อพักการเมืองเนี่ย
ตกลงแล้วมันจะเป็นบัตรเสียหรือไม่ ค่ะเพราะว่าจริงแล้วช่องกากบาทอยู่ด้านหลัง
หลังชื่อพักแต่เขาไปกาข้างหน้าแบบเนี้ยเนี่ยเออบัตรเสียไหม
ก็ต้องรอคำตอบจากกรกตก็ยังมีประเด็นคลังแคลงใจหลายเรื่องอะนะคะ
เชิญชวนให้ลงชื่อถอดถอนกรกตตั้งเป้าห้าแสนรายชื่อ
แล้วก็ยกข้อกฎหมายรัฐธรรมนูลและกฎหมายลูกว่าด้วยการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
ซึ่งพบว่ามีผู้เข้ามาสนับสนุนตอนนี้นะคะ ห้าแสนเก้าหมื่น คนแล้วนะคะ
เป้าที่ตั้งไว้อะค่ะครับก็เข้าใจว่ามันเป็นงานที่มันมี
เรื่องราวต่างมากมายที่ต้องดูแลนะ แต่มันก็เป็นงานสำคัญไง ใช่
ใช่ไหมที่เรียกว่ามันต้องแทบจะไม่ไม่ใช่แทบอะ
ต้องไม่มีความผิดพลาดเลยอะ ใช่ไหม ต้องพลาดไม่ได้ ค่ะ
ส่วนที่กรกตวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศที่กรกตวันนี้
นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ยื่นคำร้องต่อกรกตเพื่อคัดค้านกรณีที่กรกต.
ชี้ว่าบัตรเลือกตั้งจากนิวซีแลนด์ที่มาถึงล่าช้าเป็นบัตรเสีย
เนื่องจากเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเหตุสุดวิสัยเป็นปัญหาการขนส่ง
ไม่ใช่การทำให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยไม่สุจริตจึงไม่ควรให้บัตร
พันห้าร้อย ใบเป็นคะแนนที่ศูนย์เปล่า โดยเรื่องนี้มีการเผยแพร่
เอกสารคำชี้แจงจากทาง สถานทูตไทยที่กรุงเวลลิงตัน
ของนิวซีแลนด์มาแล้วนะครับซึ่งก็มีขั้นตอนต่าง
ที่เขาชี้แจงมานะเกี่ยวกับการเตรียมการในการจัดบัตร
ในการส่งมาส่งมาตั้งแต่สิบแปดมีกำหนดถึงไทยสิบเก้า
แต่ว่าทางสนามบินเขาบอกว่าก็มาค้างอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
แล้วไม่มีคนไปรับนะอันนี้มีคนไปยื่นเรื่องเอาไว้
ทีนี้ค่ะก็มีผู้สมัครสอสอกรุงเทพพรรคพลังประชารัฐ
จอมทองเขตห้วยขวางเขตบางแคร์เขาไปยื่นร้องคัดค้าน
ผลการนับคะแนนนะคะครับเนื่องจากพบว่าคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง
มีพฤติการวินิจฉัยบัตรและนับคะแนนไม่ถูกต้องเช่นเขตห้วยขวาง
คะแนนห่างจากคู่แข่งแค่สองร้อยคะแนน ซึ่งพบว่าการวินิจฉัยกรณีบัตรเสียมันมีข้อสงสัย ครับ
แล้วก็พบบัตรเลือกตั้งหายไปเกือบยี่สิบใบและมีการนับคะแนนใหม่ถึงสองครั้ง
ยอดก็เลยไม่ตรงกันก็เลยคลางแคลงใจในเรื่องนี้ก็เลยไปยื่นคัดค้านเอาไว้ อืม
นายสมบัติบุญงามอนงหัวหน้าพักเกียรค่ะเขาก็ไปยื่นหนังสือถึงกกต.
เสนอให้ตรวจสอบผลการเลือกตั้งเพราะว่าสงสัยเกี่ยวกับการนับคะแนน เช่นทำไม บัตรในหลายหน่วย
มันมีมากกว่าจำนวนผู้มีผู้มาใช้สิทธิ์ เขาถามถึงบัตรผีว่ามันมีจริงหรือเปล่า ครับ อืม
ส่วนคะแนนที่นับไปแล้วในช่วงค่ำ พอช่วงเช้าคะแนนในบางเขตทำไมมันลดลงอะ
จริงจริงนับแล้วมันควรจะเพิ่มขึ้นไม่ใช่นับไปนับมาแล้วมันนับลดลงอืม
นอกจากนี้ก็นำเครื่องคิดเลขไปฝากค่ะครับฝากประธานกรกตนะคะ
อิทธิพรบุญประคองนะคะตามที่ท่านได้ตอบกับสื่อมวลชนเมื่อวานนี้
เกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณบวกลบคูณหารอะไรแบบนี้
ท่านก็ตอบบอกว่าผมไม่มีเครื่องคิดเลข
ตอนนักข่าวถามนะคะแล้วก็เอาผลไม้ไปให้ด้วยสตอเบอรี่นะคะ
ก็ทาง รองเลขาธิการกรกต ก็แถลงชี้แจงไปเมื่อที่เราฟังเมื่อตอนต้นแล้วนะ
เกี่ยวกับเรื่องการคำนวณรายชื่อแล้วก็มีสื่อเอาไปคำนวณต่อปาร์ตี้ลิสต์
จนมันอาจจะสับสนอะไรอย่างนี้นะครับเราก็เล่าไปแล้ว
แต่ทีนี้ถ้าเรื่องของการที่กรกตมีความเคลื่อนไหวกันผ่าน
ถอดถอนกรกตเนี่ยนะฮะทางเลขาธิการกรกต.
พันตำรวจจรุงวิทย์ภูมิมาบอกว่าคงไม่สามารถตอบแทนคณะกรรมการกรกตได้
กรกตมีเจ็ดคนเลขาธิการกรกตอันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้คงไม่สามารถตอบแทนได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีใครสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนผู้มีสิทธิ์
เลือกตั้งกับผู้มาใช้สิทธิ์ความจริงก็มีหลายจุดที่เขาถามว่า
ทำไมมันยอดมันไม่ตรงกันเนี่ยวันนี้ที่โคราชเขาก็มีชี้แจงใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมาได้ประกาศผลการเลือกตั้งสสทั้ง สิบสี่ เขตอย่างไม่เป็นทางการ
ก็บอกว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกว่าหนึ่งล้านห้าแสนคน
คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสามศูนย์ จากผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดจำนวน สอง ล้านคน เป็นบัตรดี หนึ่งล้านสี่แสน
เป็นร้อยละเก้าสิบสองจุดศูนย์หกนะคะบัตรเสียหนึ่งแสนสองร้อยสี่สิบสามใบ
ซึ่งผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐ มีคะแนนชนะคู่แข่งในหกเขต
ผู้สมัครจากพักเพื่อไทยชนะไปสี่เขต พักภูมิใจไทยชนะไปสามเขต
พรรคชาติพัฒนาชนะไปหนึ่งเขต ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมา อืม
นายสิริชัยวิริยพงศ์ปฏิเสธกรณีที่โลกออนไลน์แชร์ข้อมูลนะคะ
ว่าจังหวัดนครราชศรีมามีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเก้าแสนคน
แต่ทำไมนับคะแนนรวมออกมามันหนึ่งล้านเจ็ดแสนคะแนน เออ เออมันเกิน
ทำไมมันเกินแบบนี้มีบัตรลงคะแนนเกินกว่าแปดแสนคะแนน
ทำไมมันเกินมาตั้งเยอะก็เลยออกมายืนยันว่าเป็นข้อมูลเท็จ
สร้างความเสียหายต่อกรกตมากรายงานให้กรกตกลางทราบแล้ว
ก็จะเอาผิดนะคะตามพรบคอมพิวเตอร์ที่มีการแชร์ข้อมูลกันไป
ยืนยันว่าเป็นข้อมูลเท็จ เขาก็เลยมาย้ำตัวเลขกันชัดอีกทีวันนี้
เขามีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสองล้านคน ใช่ค่ะ
มาใช้สิทธิ์ล้านเจ็ดค่ะอ่าก็ไม่เกินนะ